อย่างนั้นต่อกันเลยพากันไปสัมผัสอากาศหนาวกันหน่อย
แล้วไปชมแสงแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
คึกคักทีเดียวที่จังหวัดอุบลราชธานี
คุณผู้ชมลองดูภาพมุมสูงนะคะ
จะเห็นวิวแบบนี้เหมือนที่คุณคิงบอกสวยจังสวยจริง
หลายคนไปก็อยากจะไปสัมผัสสิ่งนี้นี่แหละค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณผาชนะใดที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะ

เขาบอกนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะกว่า สองพัน คนเลยนะคะ
แล้วก็เดินทางไปขอดูแสงแรกของปีกันหน่อยก็แล้วกัน
เพราะเขาบอกว่าถ้าคุณได้เห็นแสงแรกของปี
มันจะถือเป็นสิริมงคลให้คุณทั้งปีเลย
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าโอ้โหสมใจ
ได้ชมความสวยงามของแสงพระอาทิตยามเช้า

ท้องฟ้าก็มีเมฆบ้างนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าพระอาทิตย์เนี่ยโอ้โหพ้นสรรเขาจากประเทศลาวมา
สามารถที่จะไปชมแสงตอนที่เห็นชัดๆเลย
นาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อแล้วกัน
ไปดูกันที่นะคะจังหวัดพังงา

เขาบอกตรงนี้เป็นจุดชมวิวเสม็ดนางซีบูทิกรีสอร์ทบ้านหินร่มค่ะ

นักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปดูดิท้องฟ้าสวยงามมาก
หลายคนไปพักค้างคืนนะคะรอสัมผัสแสงแรกเหมือนกัน
มีป่าเกาะเป็นเขาหินปูนหลากหลายรูปแบบ
เรียงรายกันสวยงามสุดลูกหูลูกตา
ตอนนี้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพังงาแล้วนะคะ

ส่วนที่ภูเรือโอ้โหภูเรือนี่พลาดไม่ได้จริง

เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้นักท่องเที่ยวไปกันหลายพันคนคุณคิง

กางเต็นต์บ้างบ้านพักบ้างนะคะ
รอเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันตั้งแต่เมื่อวานนี้

เช้าวันนี้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นยอดภูเลย

เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอุณหภูมิ สิบห้า องศาใช่ไหมคะ ครับ

ที่นี่เท่าไหร่รู้ไหมคะ แปดองศาค่ะ โอ้โห เท่าไหร่ฮะ
ทุกคนบอกว่ารีบหยิบมือถือกันมาเลย
จะเก็บภาพแสงแรกของพระอาทิตย์ที่ขึ้นขอบฟ้า

และอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณไปตามที่แบบนี้
เขาก็จะถือเคล็ดว่าคุณเห็นแสงแรกของปี
คุณก็จะเป็นสิริมงคลแล้วมีแสงส่องสว่างในชีวิตตลอดทั้งปีเลย
นี่ฮะก็เป็นการเอาเลิกเอาชัยต้อนรับปีกระต่ายทองนะครับ คุณผู้ชมครับ ค่ะ